เหตุการณ์ที่ชายแดนไทยนะฮะแถวเมียนมาที่พบพระจังหวัดตากเนี่ย
ตึงเครียดขึ้นทุกวันค่ะนี่วันนี้ทหารของเมียนมากับทหารกะเหลี่ยงเนี่ย
เขาสู้รบกันเป็นวันที่ห้าหลายวันเห็นเขายิงกันทิ้งระเบิดกันอะไรกัน
แต่วันนี้หนักสุดเพราะเครื่องบินของฝั่งทหารเมียนมาเนี่ย
บินเข้ามาถึงในเขตของฝั่งไทย เพื่อจะอ้อมไปทิ้งระเบิดที่ฝั่งของกะเรียง
ที่เขาสู้รบยึดคืนพื้นที่กันอยู่เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ เป้าหมายเดิมครับ

นี่เป็นเครื่องบินรบของทหารเมียนมานะ

บินเข้าไปยิงจรวดหลายสิบนัดถล่ม
เมียวดีเนี่ยคืนมา ค่ะ
ฝั่งตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับห้วยแม่ไม้ในพื้นที่หมู่สองบ้านวาเล่ใต้นะครับที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะฮะ
สู้รบกันมาห้าวัน แน่นอนว่าชาวบ้านโอ้โห คือ ยิ่งช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยเครื่องบินรบทหารเมียนมาลำหนึ่งบินลุกล้ำเข้ามาถึงน่านฟ้าของไทยนะฮะ
ทางฝั่งพบพระ นี่ฮะ มียิงปืนกลอากาศยิงจรวดด้วย เพื่อใส่ฐานของทหารกะเหรี่ยง โอ้โห แต่มันเข้าเขตไทยแล้วไง ค่ะ
แล้วยิงกันด้วย มีสะเก็ดระเบิดมีกระสุนปืนเนี่ย ตกไปใส่รถกระบะคันหนึ่งที่หมู่บ้านวาเล่เหนือที่หมู่สามด้วยเห็นไหมนี่ฮะ
โอ้แล้วจะอยู่ยังไง ท่านผู้ชมครับชาวบ้าน ที่อยู่ติดกับตะเข็บชายแดนตรงนี้เนี่ย ไม่กล้าอยู่บ้านแล้วนะฮะ
นี่บางคนต้องอบพยพไปอยู่บ้านญาติเลยนะครับจุดที่ห่างไกลออกไป คือผลกระทบในครั้งนี้นะฮะ
นอกจากคนไทยแล้วเนี่ยทางฝั่งของชาวกะเหลี่ยงฝั่งเมียนมานะทั้งเด็กผู้หญิงคนแก่ เหมือนหนังสงครามนั่นแหละ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงที่พบพระจังหวัดตากบอกว่า
มีชาวกะเหลี่ยงจากฝั่งเมียนมาเนี่ยหนีภัยสู้รบเข้ามาที่ฝั่งไทยทั้งหมด
คนแล้วนะครับ มีบาดเจ็บอยู่คนหนึ่งจากสะเก็ดระเบิดนะฮะ
ซึ่งทางไทยก็ต้องดูแลตามหลักมนุษยธรรม
จะลุกล้ำไม่ลุกล้ำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าฝั่งเมียนมาเนี่ยเขาเข้ามาแล้วลำหนึ่ง
ปกป้องน่านฟ้าของไทยแล้วนะครับไปบินรัดตระเวนเหนือน่านฟ้าตลอด
ชายแดนจังหวัดตากเพื่อป้องกันการลุกล้ำเข้ามาอีก
มันมีเครื่องบินรบเนี่ยบินผ่านโรงเรียนมานี่ฮะ
คุณครูก็ต้องพาเด็กวิ่งหนีหาที่หลบ
วิ่งเข้าหลุมหลบภัย เพราะมีจรวดยิงจาก ฝั่งเมียนมา
ตกมาฝั่งไทยด้วยนี่นะฮะ มีภาพเด็กนักเรียนที่วิ่งหลบกันไหม
นี่ค่ะอ่าความจริงมันจะมีคลิปอยู่
แล้วก็เป็นเด็กเล็กอะค่ะก็ต้องวิ่งหลบไปแบบหาหลุมหลบภัยอะไรแบบนี้
ครับ อ่า